และในยุคดิจิทัลแบบนี้ครับเรื่องของการบริจาคเงินนั้นสามารถทำได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น
ผ่านทางช่องทางออนไลน์ครับอย่างเว็บไซต์ปันฝันนะครับ
แชร์ให้กับผู้ที่ต้องการจะนำไปใช้ติดตามจากรายงานครับ
เพียงเข้าเว็บไซต์ปันฝันแล้วคลิกที่บริจาคออนไลน์ ก็จะพบกับช่องทางการบริจาคเงินออนไลน์ที่มีถึง สาม ช่องทางให้เลือก
โดยมีขั้นต่ำเพียง ยี่สิบ บาท
ซึ่งยอดเงินที่บริจาคเหล่านี้
จะรวบรวมไปซื้อรถวิวแชร์ในราคา สามพัน บาท
เพื่อนำไปมอบให้กับผู้พิการและผู้สูงอายุที่ยากไร้
ให้กับประชาชนผู้มีจิตศรัทธา
สามารถร่วมบริจาคผ่านช่องทางเหล่านี้ได้ง่ายมากขึ้น
ถือได้ว่าเป็นเว็บไซต์สำหรับอำนวยความสะดวก
ในเรื่องของการบริจาคที่สมบูรณ์แบบทีเดียวนะคะ
ก็เป็นการให้โอกาสทั้งผู้ให้และก็ผู้รับในคราวเดียวกัน
และที่สำคัญนะคะไม่ใช่แต่ประเทศไทยค่ะ
อันนี้บริจาคได้ทั่วโลกเลย
เป็นสองภาษาเป็นภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษแน่นอนค่ะ
ระบบ web-based บนอินเทอร์เน็ตมันกระจายได้ทั่วโลก

และทำให้มีผู้บริจาคเข้ามาได้อย่างรวดเร็ว
ผู้รับก็จะได้รับของเร็วขึ้น
และก็จำนวนมากมายมากขึ้นด้วยนะคะ
ภายหลังการบริจาคเสร็จเรียบร้อย
จะปรากฏรายชื่อของผู้บริจาคบนเว็บไซต์

พร้อมจำนวนรถวิวแชร์ที่ขึ้นแบบเรียลไทม์
จะมียอดบริจาครถวิวแชร์จำนวน หนึ่งพัน คันในเฟสแรก
ก่อนจะเพิ่มจำนวนตามความเหมาะสม